ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์อุ้มกันหน่อยกันแล้วกัน
กลุ่มชายชะกันนะครับก่อเหตุอุกอาจมาก
อุ้มผู้ชายคนหนึ่งจากร้านอาหารย่านร่มเกล้า
อุ้มขึ้นรถ แล้วก็ขับหนีไป
ทีนี้ไปผ่านด่านตรวจนะฮะ ค่ะ
ทางคนที่ถูกอุ้มไปก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น

ไม่ใช่อุ้มใช่ไหม
เพราะคนที่ถูกอุ้มนี่นายอุเทนี่เขาไม่ยอมไป
ใช่ค่ะขัดขืนสุดพลังเลยแหละ

ทีนี้เลยยกแขนยกขา

อ่านี่คนแถวนั้นก็ตกอกตกใจกันหมดนะครับ ค่ะ
โอ้โหทุกผู้ชมครับนี่เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะ
แถวร่มกล้าวนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพนะครับ กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ก็พากันอุ้มตัวนายอุเทนยังสิริ
หรือว่าในยุ้ยอายุสี่สิบปีไปขึ้นรถเก๋งคันสีขาวที่จอดอยู่หน้าร้าน แล้วก็ขับออกไป
โดยมีอีกคันนึงเป็นรถเก๋งสีแดงเนี่ยขับตามหลังไปติดติดนะครับ
จนกระทั่งรถสองคันนี้พอขับไปเนี่ยไปเจอด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ของตำรวจนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะ ด่านใหญ่ด้วยนะของบกจร ด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์

ซึ่งผ่านไม่ได้ง่ายอยู่แล้วนู่นคันขาวกับคันแดงเห็นไหมฮะ เขาตรวจทุกคัน
คือรถคันสีแดงเนี่ยขับเข้ามาในด่านก่อน คันสีขาวขับตามหลังมา
จังหวะตำรวจขอตรวจค้นอยู่นายอุเทนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะฮะ
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยนะฮะ
ตำรวจก็เลยเอ๊ะยังไงกันก็เลยเข้าไปดูแล้วก็ช่วยไว้ได้สำเร็จนะครับ
นี่เหมือนซีนในหนังเลยนะพี่อุ๋ย แล้วจับผู้ก่อเหตุได้ห้าคน อืม
ไม่เจอด่านตรวจวัดแอลกอฮอลนี่ทำยังไง ก็ไม่รู้เลยว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง
อ่านี่ไม่ได้รอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะ นี่คือคนที่ไปลากไปหิ้วนายอุเทนมาใช่ไหม
นั่นแหละนี่ก็เลยให้นั่งรอตรงนี้เลย คุมตัวไว้ก่อน โอ้โหท่านผู้ชมครับอืม
ตรวจค้นในรถเก่งทั้งสองคันนะครับเจอปืนหกกระบอก ค่ะ
เป็นปืนออโตเมติกสี่กระบอกลูกโม่หนึ่งกระบอกลูกซองอีกหนึ่งกระบอก
โทษนะคะไปไหนกันเหรอคะ จะไปรบกับใคร
เป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องในจำนวนนี้สี่กระบอกนะครับอีกสองกระบอกไม่มีทะเบียน
กระสุนปืนเหรออรัชพร หกกระบอกมีกระสุนอยู่ทั้งหมด ค่ะ
หกสิบเอ็ดนัด นี่โอ้โห เออ ว้าย สงครามไหมนี่
ทั้งห้าคนก็ถูกคุมตัวไปนะฮะส่งสอนอมีนบุรีนะครับ
มีนายนุกูลยิ้มอาสาอายุสี่สิบเอ็ดนายมนตรีคลังสมบัติอายุสามสิบเจ็ด
นายวิศนุมหาคีตะอายุสามสิบสามนายเอกพงศ์ทองคำอายุสามสิบเจ็ด
และนายอาทิตย์มหาคีตะอายุสี่สิบเอ็ดปี ทีมข่าวเราได้ภาพกล้องวงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุมานะคะ
ตอนประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบเก้านาทีอะค่ะนี่ค่ะจะเห็นรถผู้ก่อเหตุสองคันนะคะ
จอดหน้าร้านอาหารสีขาวมาก่อนตามด้วยสีแดงเห็นไหม
พอมาจอดเสร็จปุ๊บทั้งห้าคนก็ลงจากรถแบบรีบเร่งเลยอะเหมือนจะรีบไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่
จอดแล้วจอดห่างกันพอสมควรนะคะ นี่นี่เห็นไหมลงมาแบบอย่าใช้คำว่ารีบเร่ง จะรีบไปอุ้ม
คำว่าวิ่งเลยดีกว่าพุ่งตัวออกมาจากรถแล้ววิ่งเลยอะ
แล้วผ่านไปแค่นาทีเดียวค่ะพี่อุ๋ย ก็คือเป็นนาทีที่เข้าไปลากนายอุเทนมาจากร้านอาหารที่เราเห็นเมื่อตอนต้นน่ะ
แล้วเนี่ยลากฮิ้วมาเลยเห็นไหมคะ นาทีเดียวก็ห้าคนไปลากกันมา นาทีเดียวออกมาแล้ว
อุเทนมีคนเดียวนี่ลากเข้ามายัดใส่รถคันสีขาวนี่ไง
พอนำตัวนายอุเทนขึ้นรถไปได้ปุ๊บสองคันก็กลับขึ้นรถแล้วขับออกไปเลย
อีกมุมนึงจะเห็นวินาทีที่รถสองคันขับออกจากหน้าร้าน นี่ นี่จับนายอุเทนยัดใส่รถคันขาวแล้วคันขาวก็
วิ่งนำไปก่อนเลยตามด้วยคันสีแดงที่ขับตามมานะคะ
ทีนี้กล้องวงจรปิดมุมที่อยู่เยื้องๆกับร้านที่เกิดเหตุนะคะ มุมนี้จะเห็นจังหวะช่วงแรกที่ชุลมุนชุลมุนกันที่ไปลากกันมา
ที่วิ่งเมื่อกี้เนี่ยลูกค้าในร้านนะคะเขาตกใจเขาวิ่งหนีตายกันออกมาหมดเลย
เป็นผมผมก็วิ่งแล้วฮะ ประเด็นก็คือวิ่งแล้วได้กลับไปจ่ายเงินไหมอะ
ร้านค้าเขายังไงล่ะทีนี้ นี่นี่คนนี้ซุดเลยเข่าอ่อนเลยบอก
อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยใช่ ตกใจอะแล้วก็จะเห็นกล้อง
กล้องตัวเดียวกันเนี้ยจะเห็นรถผู้ต้องหาสองคันขับออกไปด้วยนี่ อ่า
ออกมาแล้วหลังจากยัดตัวนายอุเทนเข้ารถคันสีขาวเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นี่
สีแดงก็ตามไป เพราะหนุ่มสองคนก็เหมือนเขาเดินกลับไปนะ
ใช่เพราะเขาก็งงงไง กลัวกลัวดิฉันเหรอคะ เขาก็กลัวรัชพรไง
รัชพรบอกว่าเดี๋ยวต้องไปจ่ายตังค์ด้วยนะ ก็ต้องจ่ายแหละอะ
เขาเลยเดินเราไปจ่ายตังค์กันก่อนดีกว่า เห็นไหม ดีทำดีนะคะ
เหตุการณ์คลิปแรกที่เราเห็นคือไปลากตัวนายอุเทนขึ้นมา
แล้วก็มาที่วงจรปิดนี้ลากขึ้นรถวงจรปิดต่อไปคือที่ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ค่ะ
เป็นยังไง จะเห็นว่านี่รถสองคันมาถึงด่านปุ๊บ
เวลามีด่านรถมันติดอยู่แล้วถูกไหมมันไปไหนไม่ได้หรอก
แหกด่านก็คุณอย่าเลยด่านใหญ่ขนาดนี้ มันจะค่อยค่อยขยึกขยึกกันไป
ก็ต้องจอดปรากฏว่านายอุเทนอะสงสัย
คงได้นั่งริมประตูนี่เปิดประตูวิ่งหนี อุเทนวิ่งหนี
ข้ามเกาะกลางไปเลยเห็นไหม ใช่ คือสี ขาวจะอยู่ ข้างหน้านี่ใช่ไหมแล้วสีแดงนี่ก็เปิดประตู วิ่งไล่ตามวิ่ง สอง คน ครับ
ถูกตำรวจเดินมาถึงเอ้ยอะไรกันอะคุณเกิดอะไรขึ้นยังไงกันขึ้น
ตำรวจตรงนั้นเยอะอยู่แล้วเขาเห็นแบบนี้มันผิดปกติแน่นอน
เขาก็ไปตามจับรวบเอาไว้หมดเลย อ่าไหนไหนขอดูตอนที่อุเทนวิ่งลงไปที่ลงมาจากคันไหนอุเทนเนี่ย
รถกำลังจะตรวจใช่ไหมนี่นี่นี่ วิ่งอ้อมหลังรถสีแดงมาเพราะเขาโดนยัดเข้าข้างหลังไง วิ่งหนี วิ่ง
เขาลงมาจากคันแดงหรือคันขาวเนี่ย ลงมาจากคันขาวเพราะโดนจับใส่คันขาว
แต่ว่านั่งหลังแล้ววิ่งอ้อมหลังคันแดงวิ่งพับไปเลย
ทีนี้คันแดงก็เลยวิ่งไล่ตามกัน แต่ต้องมีคนขับรถอยู่ ใช่ไหมก็เลยมีบางคน ใช่ ถูก
ที่วิ่งคันแดงที่วิ่งตามนั่นน่ะคนขับนะ นี่อันนี้ขับอยู่แล้วให้เพื่อนอีกคนมาขับแทนอีกแล้ว
สลับกันเห็นไหม ตำรวจเห็นท่าไม่ดีตำรวจตามเลยค่ะ
โอ้โห อะไรขนาดนี้มันซีนในหนังไหมพี่อุ๋ย
นี่ต้องขอบคุณด่านตรวจวัด ปริมาณแอลกอฮอล์เลยนะ จริง
นี่ถ้าไม่มีด่านนี้นี่ไม่รู้อุเทนไปไหนยังไงแล้วนะเนี่ย

ก็เลยลงพื้นที่นี่ตำรวจไปได้มาแล้วเห็นไหม เมื่อกี้เป็นล็อกกลับมาแล้ว อ่าลากกลับมาเลย

คุณพัชรวรินก็เลยไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือรถของกลางนะครับถูกนำมาจอดอยู่ที่สอนอมีนบุรี
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบนะฮะ ทั้งคันสีแดงแล้วก็คันสีขาว
ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตว่า ไอ้พวก ข้าวของต่างๆ ที่อยู่ในรถคันสีแดงเนี่ย
มันจะมีเสื้อแจ็คเก็ตแล้วมีโลโก้ของพักการเมืองอยู่ด้วยนะครับ
อืม มีบัตรเจ้าหน้าที่พักการเมือง นะ อยู่ในอยู่ในบัตรอ่า
มีรูปคนอยู่ด้วย นี่ ระบุชื่อจิ้น
แต่พวกนี้บางทีมันก็ปลอมกันได้ใช่ไหม เราก็ไม่รู้บัตรจริงบัตรปลอมแบบไหนอะไรอย่างไร
ค่ะ นะฮะ แล้วในรถเนี่ยไปเจอเสื้อช็อป ของโรงเรียนอาชีวะอีกนี่นะฮะ
ดูสิเห็น ไหม เลยตกลงไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรกันแน่ เอ๊ะ มันจะไปเชื่อมโยงกันยังไงเนี่ย
นี่เสื้อช็อปอาชีวะ ทะเบียนรถทั้งสองคันเป็นทะเบียนปลอมนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งคันขาวคันแดง จนช่วงเที่ยงวันนี้เนี่ยมีญาติผู้ต้องหาห้าคน
ที่ถูกจับได้เนี่ยมาเยี่ยมนะครับ เอาข้าวเอาน้ำมาเยี่ยม
แม่ของนายวิศนุและนายอาทิตย์สองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันนะ
สองในห้าผู้ต้องหาแม่มาเยี่ยมลูกชายที่โรงพัก แม่บอกว่าวิษณุนี่เป็นลูกคนเล็กนะฮะ
วิศนุ มหาคีตะอายุสามสิบสามปี ส่วนอาทิตย์เนี่ยเป็นพี่ชายวิศนุอาทิตย์อายุสี่สิบเอ็ด
ค่ะแม่บอกว่าวิศนุเขามีอาชีพทำนาทำร้านอาหารนะอรัชพร
ค่ะนี่นุกูลวิศนุอาทิตย์เอกพงศ์มนตรี วิศนุกับอาทิตย์เป็นพี่น้องกัน
อ่า วิศนุทำนาทำร้านอาหาร ค่ะ
อาทิตย์แม่บอกเขาเลี้ยงปลานะ แล้วก็มีอู่รถทำร้านอาหารด้วย
ค่ะ ที่มาเยี่ยมวันนี้เนี่ยเท่าที่รู้ก็คือลูกชายถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน
ส่วนผู้เสียหายที่ถูกไล่จับอุ้มตัวอะไรกันมาเนี่ย ไม่รู้จัก
แม่บอกแม่ไม่รู้จัก อ่า แม่ยืนยันว่าลูกแม่เนี่ยเป็นคนใจเย็น
อยู่บ้านเนี่ยมีแต่คนรัก แล้ววิศนุเนี่ยนะรัชพร อ่าค่ะวิศนุ
เขาเป็นคนกลัวเลือด เออ แล้วเพื่อนเพื่อนลูกเนี่ยปกติจะมีกินเหล้าที่บ้านกันบ้าง วิศนุกลัวเลือด
ยืนยันว่า ลูกแม่ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล นะ ไม่เคยไปแอบอ้างนักการเมืองที่ไหนแบบไหนอย่างไร
แล้วลูกแม่มีปืนไหม แม่บอกโดนแจ้งข้อหาแค่เรื่องอาวุธปืน
เรื่องอื่นเนี่ยไม่รู้ แปลว่าลูกแม่พกปืนเนาะ ถ้าถามว่าจะรู้จักใครที่มีอิทธิพลอะไรบ้างไหม
แม่บอกลูกชายแม่รู้จักแต่พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ เพราะแม่เนี่ยเป็นอสม อ๋อต้องทำงาน
ตินิสัยใจคอเป็นยังไงเป็นคนใจร้อนอะไรไหม ไม่ไม่ไม่เขาคนใจเย็นแล้วเขาเขากลัวเลือดเลยนะคนวิษณุเนี่ย เขาเคยไปให้เลือดแม่ผ่าช็อกไป อ๋อเขาเป็นคนรักเพื่อนนะคะเวลาเพื่อนมีปัญหาอะไรก็จะแบบจะออกไปออกหน้าอะไรให้อย่างเงี้ยมีไหมไม่มี แต่ก็ที่บ้านก็มีแต่คนรักเขาอะเด็ก
นี่เป็นคนกลัวเลือดแต่รักเพื่อน
เวลาเพื่อนมีปัญหาจะออกหน้า

แต่ตอนลงจากรถไปแล้ววิ่งไปอุ้มเข้ามานี่เร็วมาก
นาทีเดียวใช่ไหม ทุกผู้ชมครับส่วนคนที่ถูกอุ้มนะฮะคือนายอุเทนเนี่ย นาทีเดียวค่ะ
ตามข้อมูลพบว่าเขาเคยเป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาคดีไปอุ้มพ่อแม่ลูก
ตอนที่กำลังไปโรงเรียนที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยเมื่อสิบเจ็ดมกราคมปีหกหนึ่งนู่นนะฮะ
แล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับบอกว่านายนุกูลกับนายอุเทน
นะฮะ นายนุกูลนี่ก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่ก่อเหตุนะครับ
ทั้งสองคนนี้นายนุกูลกับนายอุเทนคนที่ถูกอุ้มเนี่ย
เขาเคยเป็นคนที่ติดตามนักการเมือง
จนกระทั่งนายนุกูลไปยึดปืนของรุ่นน้องที่เป็นนักเรียนช่างเทคโนโลยีย่านบางกะปิ
ทำให้รุ่นน้องคนนั้นไปหานายอุเทนเพื่อขอให้ติดต่อเอาปืนคืนจากนายนุกูล
แต่นายนุกูลเนี่ยเรียกค่าไถ่หนึ่งหมื่นบาทเลยตกลงกันไม่ได้
สุดท้ายปืนถูกเอาไปคืนให้รุ่นน้องโดยไม่ต้องเสียเงิน
ไม่รู้ว่ามีใครมาเคลียร์แบบไหนอะไรยังไงให้
เอาเป็นว่าตั้งแต่นั้นนุกูลกับอุเทนก็หมางใจกันเรื่อยมา
วันนี้ตำรวจก็นำตัวนายอุเทนมาสอบปากคำที่สอนอมีนบุรีนะครับ
เพื่อจะดูว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแบบไหนอะไรยังไง
อุเทนนี่เขาบอกเขารู้จักกับนุกูลมาสิบกว่าปี
เมื่อคืนเขาไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหาร แล้วเจอกับนุกูล
นุกูลยิ้มอาสานะหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ก่อนหน้านี้เขายืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องบาดหมางหมางใจอะไรกันนะครับ
แล้วช่วงที่ถูกลากถูกจับขึ้นรถเนี่ย
เขาได้ยินเสียงหนึ่งในห้าผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าจะพาอุเทนไปฆ่า
ส่วนเรื่องเมื่อปีหกหนึ่ง ที่เขาเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นหนึ่งในสี่ของคนที่ไปก่อเหตุ
อุ้มพ่อแม่ลูก นะฮะ

เขาเอาปืนจี้แล้วกระทืบครับ แล้วเขามีบอกจะฆ่าจะอะไรไหม เขาบอกไหมจะอุ้มไปไหนครับ มีครับ เขาบอกอุ้มไปฆ่าครับตอนที่ผม นาทีที่พี่ตัดสินใจร้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจค่ะตอนนั้น ตอนตอนนั้นผมผมยังงงๆอยู่
ว่าผมขอความช่วยเหลือจากตำรวจยังไงผมยังจำไม่ได้คือเถียงกันนิดหน่อยคือไม่ได้
มีเรื่องใหญ่โตหรอก ผมว่าเขาเมามากกว่ามั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเห็นตาลอย เขามีส่วนเกี่ยวพันกับยาเสพติดมาก่อนไหมคะแก๊งนี้ ๆไม่รู้ครับเขาเห็นเขาดมเคประจำอยู่แล้ว
คือจังหวัดเลยมันก็เป็นเรื่องแค่เข้าใจผิดนะครับ
ถามว่าผมก็ไม่ได้ไปตั้งใจไปอุ้มด้วย
คดีนั้นผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่ไปทำอะไรเขาเลย

แล้วคดีติดร่างแหผมก็ต้องสู้คดี
คดีปีหกหนึ่งก็ว่ากันไปแต่ว่าที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
อันนี้อุเทนก็บอกเขาก็อยู่ในฐานะผู้เสียหายผู้ถูกกระทำ

มีลูกน้องของนุกูลนะฮะ
นุกูลหรือว่าจิ้นเนี่ยเขาก็มาเยี่ยมนะครับ
เขาบอกเขาไม่เชื่อที่อุเทนบอกว่าตอนที่กำลังถูกอุ้มอยู่แล้วมีคนตะโกนบอกจะอุ้มไปฆ่าอุ้มไปฆ่าเนี่ยเขาบอกเขาไม่เชื่อ
ทีนี้ผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะครับถูกแจ้งข้อหาร่วมกันครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะเรื่องการพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควร ส่วนนายนุกูลถูกแจ้งข้อหาเพิ่มก็คือเรื่องของการไปติดป้ายทะเบียนไม่ถูกต้องตามที่ราชการกำหนด
เดี๋ยวจะยื่นฝากขังทั้งห้าคนต่อศาลอาญามีนบุรีนะครับ แล้วก็คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกัน
อุเทนนี่คนถูกอุ้มมานะ ที่เขานั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันเมื่อคืนนี้นะครับก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย เปิดเผยบอกว่าปมเหตุของเรื่องทั้งหมดมาจากรุ่นน้องเป็นเด็กช่างเทคโนโลยี
บางกะปิ ถูกนายนุกูลเนี่ยมาเอาปืนจุดสามแปดไป
ช่วงที่นายนุกูลพร้อมกับเพื่อนมาก่อเหตุตัวเขาก็พยายามช่วยอุเทนแล้ว
แต่อีกฝั่งมีปืน ก็เลยช่วยไม่ไหว คือก็ลงรถมาครับลงรถมา
มันเป็นเรื่องในสถาบันนะครับพี่ครับเรื่องปืนในสถาบันคือ
รุ่นพี่เอาปืนรุ่นน้องไปครับ แล้วก็ผมเนี่ยคือเป็นตัวกลาง
เป็นเป็นคนเจรจาให้ว่าน้องที่โดนยึดปืนไปให้เอามาคืนครับ ครับ
ผมก็เลยชวนยุ้ยเนี่ยไปด้วย ครับ อ่า อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อไหร่ อ่า
วันที่สิบแปดครับ สิบแปด ก่อนที่จะโดนอุ้มอะ
เขาไม่พอใจที่เราเป็นไปไปเกลี่ยให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับ
แต่ตอนเกลี่ยมันมีการทะเลาะหรือมีอะไรกันไหม ไม่ไม่มีครับมีพูดกันพูดจากัน
พูดจากันเหมือนแบบทำไมมึงเอามันมาทำไมอะไรอย่างนี้ครับ
เหมือนว่ากูไม่ให้คืนมันทำผิดกฎอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
กฎมันมีอยู่ว่ายังไง คือ ก็เหมือนร้านเหล้าทั่วไปครับ
ห้ามเอาปืนเข้าร้านอะไรอย่างนี้ครับ อ่าก็ปืนเต็มเลยล่ะ